แรงกระเพื่อมทางการเมืองหน่อยละกัน
เมื่อวานนี้บ่ายเย็นโอ้โห

ปิดฉากชีวิตการเมือง
ของช่อพันนิกาด้านหลังของเรานี่
ตัดสิทธิ์ตลอดชีพเลยนะคะ

สารดีกาพิพากษาเพิกถอนสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง
แล้วก็ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีพ

ตอนที่นักร้องอย่างนายศรีสุวรรณจัญญา
ตอนนั้นยังเป็นเลขาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยอยู่นะ

ให้ตรวจสอบคุณช่อพันนิกากรณีมีการโพสต์ภาพ
มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ในความผิดฐานฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมาย
ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบัน

ทั้งที่นางสาวพันนิกาเป็นสอสอ
ที่ได้รับโปรดก้าวโปรดกระหม่อมและได้ถวายสัตว์ปฏิญาณตน
สารก็พิเคราะห์ว่าการกระทำของนางสาวพันนิกาเนี่ย
เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง

จึงพิพากษาลงโทษ
เพิกถอนสิทธิลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
และไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ
นี่แหละคือเป็นโพสต์ตั้งแต่คุณช่อโพสต์สมัยเรียนจบ
ใหม่จนจะรับปริญญาตอนนั้นนะคะ
ซึ่งหลังจากที่สารมีคำพิพากษาแล้ว
อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดของคุณช่อพันนิกานะคะ
โพสต์ข้อความผ่านทางไอจีส่วนตัว
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าขอบคุณ
สำหรับทุกกำลังใจและความเป็นห่วงจากทุกช่องทางค่ะ
คำพิพากษาสารในวันนี้เป็นการ
ตัดสิทธิการลงสมัครรับเลือกตั้ง
หมายความว่าลงสมัครสอสอ
หรือแข่งขันการเลือกตั้งทุกระดับไม่ได้

แต่สำหรับงานการเมืองที่ทำอยู่ตอนนี้
ไม่มีใครมาพรากสิทธิไปจากช่อได้ค่ะ

ภารกิจการเมืองของช่อในนามคณะก้าวหน้ายังคงดำเนินต่อไป
รวมถึงการเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
เราเดินทางมาไกลขนาดนี้จะไม่หยุดเดินกลางคันจนกว่าจะถึงเส้นชัย
ตัวเราอยู่ตรงไหนตำแหน่งใดไม่ใช่สาระสำคัญ
สิ่งสำคัญคือประเทศไปได้ไกลแค่ไหนต่างหาก
ปลคดีนี้เกิดจากการโพสต์เฟซบุ๊คของช่อตั้งแต่สมัยก่อนเป็นสส
มีการดำเนินคดีทั้งคดีอาญาข้อหาผิดพรบคอมและคดีจริยธรรมนักการเมือง
ก่อนหน้านี้สารอาญายกฟ้องคดีพรบคอมไปแล้วนะคะ
แต่อายการยื่นอุทธรณ์ก็ต้องสู้กันต่อ
ส่วนคำพิพากษาที่ออกวันนี้เป็นการตัดสินว่าผิดจริยธรรมสส.

แล้วก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพระเก้าไกล
ที่โพสต์เนี่ยเขาโพสต์ว่าผมเพิ่งทราบข่าวกรณีคุณช่อพันนิกา
ตั้งแต่บ่ายสามของเมื่อวาน แต่จงใจยังไม่แสดงความเห็นใดๆ ค่ะ

ว่าจะมีการแสดงออกอย่างไร
ในเชิงสนับสนุนคุณช่อพนิกาหรือว่าการไม่เห็นด้วยหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
คุณปิยบุตรบอกว่าอยากจะรอดูการแถลงแต่ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นแม้แต่น้อย
แล้วก็ คอมเมนต์หรือว่าข้อความของอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยออกไปทาง โจมตีนิดๆนะ

ไงมันมีข้อความหนึ่งที่คุณปิยบุตรบอกว่าเงียบจนผมรู้สึกว่าไร้น้ำใจกับช่อพนิกาวานิชจนเกินไป อืม
หมายถึงทางก้าวไกลที่ไม่ออกมาพูดอะไรไม่ออกมาชี้แจงอะไรนะคะ
แล้วอาจารย์ปิยบุตรก็บอกว่าในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่พูดอะไรก็ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมแถลงวิจารณ์คดีนี้เองวันสองวันนี้ผมจะไลฟ์อธิบายทั้งหมด
แล้วระหว่างนี้เนี่ย อาจารย์ปิยบุตรก็เหมือนชี้ชี้แนะว่าให้ลองไปดูสิ่งที่เขาเคยโพสต์วิจารณ์สมัยที่คุณปารีณาไกรคุปต์
ถูกศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตไปพลางก่อนก็ได้
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณปารีณาไกรคุปเองก็โพสต์โพสต์เหมือนกันนะ ว่าต่อให้เธอจะ อาจจะไม่ได้ลงรอยกับคุณช่อพรรณิกามาก่อนอันนี้แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูว่า ทางพรรคก้าวไกลหรือว่าคณะก้าวหน้าจะออกแถลง อืม อืม ค่ะ